เปิดรับลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปปักหลักตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
จุดสำคัญจุดหนึ่งคือธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับ
มีผู้ไปลงทะเบียนจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณรายงานสดจากธนาคาร
ออมสินสำนักงานใหญ่ครับ ประชาชนเกือบทุกกลุ่มอาชีพนะคะทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐนะคะรอบที่สองกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้ว่าบางส่วนเองก็ยังไม่มั่นใจนะคะ
ว่าตัวเองนั้นจะเข้าข่ายได้สิทธิ์รับสวัสดิการจากภาครัฐหรือไม่นะคะ
เนื่องจากว่ามีรายได้ที่เกินหนึ่งแสนบาท
ดังนั้นจึงอยากจะขอเรียกร้องนะคะ
ให้ภาครัฐช่วยขยายเรื่องของวงเงินรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะมีประชาชนผู้มีรายได้น้อย
กลุ่มอาชีพเดินทางมาลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย

รอบที่สองที่เปิดให้ลงทะเบียนวันนี้นะคะเป็นวันแรก
จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า
สำเนาหน้าบัญชีธนาคารทะเบียนบ้านและยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งแม้ว่าพวกเขาเองก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าคุณสมบัติจะเข้าเกณฑ์ได้รับสวัสดิการจากภาครัฐหรือไม่
เพราะมีรายได้เกินหนึ่งแสนบาทแต่ว่ารายได้ที่ได้นั้นก็ยังไม่พอกับรายจ่าย
จึงอยากให้รัฐนั้นขยายวงเงินรายได้ให้มากขึ้นค่ะ
ถ้าเอาลงรายละเอียดใช่ครับครับคือลงรายละเอียดรายได้มันเกินแสน
แต่ว่าเหลือที่จะไปใช้หรือบริหารในครอบครัวก็แทบไม่พอจริงไหมครับ
เงินห้าร้อยตอนนี้ แทบไม่มีเก็บและไม่เหลือใช้จ่ายในครอบครัวส่วนเกินเลยนะครับ
แล้วมีหนี้อื่นงานสังคมไปญาติไม่สบายป่วยหรือต้องเดินทางอย่างนี้
ล้วนแต่เป็นเงินแต่ว่าในการออมหรือสำรองเราตอนนี้แทบไม่มีครับ
สำหรับสวัสดิการที่ต้องการขอให้ภาครัฐช่วยเหลือในส่วนของกลุ่มแท็กซี่เอง
ซึ่งก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้รวมถึงประกันอุบัติเหตุ
เพราะปัจจุบันค่าเบี้ยประกันของรถโดยสารสาธารณะนั้นสูงกว่ารถยนต์ทั่วไป
ขณะที่กลุ่มอาชีพพ่อค้าแม่ค้าและผู้ว่างงานรวมไปถึงราชการด้วยนะคะ
ก็ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเช่นกันซึ่งยังมีอีกหลายรายนะคะที่ยังขาดเอกสาร
เช่นบัญชีธนาคารซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็แนะนำให้ไปเปิดบัญชีก่อน
รวมถึงบางรายมีบัตรประชาชนรุ่นเก่า
ทำให้ธนาคารไม่สามารถดึงข้อมูลได้
แนะนำให้กลับไปทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่สำนักงานเขต

ผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่าในการเปิดลงทะเบียนรอบสองนั้น
ธนาคารได้จ้างลูกจ้างชั่วคราวเพิ่มขึ้น สองพัน คนค่ะ
ประจำตามสาขา หนึ่งพันเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ

และไม่กระจุกตัวตามสาขาต่าง
โดยคาดว่าวันแรกจะมีผู้ลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนคน
และตลอดการเปิดรับลงทะเบียน สี่สิบสอง วัน
จะมีผู้ลงทะเบียนประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคน
เพิ่มขึ้นจากรอบที่แล้วที่มีผู้ลงทะเบียน สองล้านห้าแสนคน
แต่มีผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการ สองล้านสามแสนคนค่ะ
จะสามารถลงทะเบียนได้ไม่ต่ำกว่าวันละแสนกว่ารายนะครับ
ซึ่งก็ เนื่องจากไม่จำเป็นต้องมาลงในวันแรกนะครับ
อาจจะทยอยมาลงในวัน ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ

ก็คิดว่าประชาชนมีเวลาที่จะมาลงทะเบียนนะครับ

ก็จะต้องถูกคัดออกเหลือชื่อเดียวอยู่ดีนะครับ
ส่วนผู้ที่ต้องการยื่นเพื่อขอแก้หนี้นอกระบบ
ก็สามารถแจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
โดยจะมีการบันทึกเป็นข้อมูลมูลหนี้ของผู้มีรายได้น้อย
และจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อปลดหนี้นอกระบบให้ค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสลงพื้นที่
ไปติดตามเกษตรกรนะคะในจังหวัดนครปฐม
ซึ่งก็พบว่าพวกเขานั้นคาดหวังว่าการลงทะเบียนในรอบนี้
จะได้รับการช่วยเหลือในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ถึงแม้ว่ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองนั้นจะเข้าข่าย
ได้รับสิทธิ์สวัสดิการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือไม่

ภาครัฐค่อนข้างที่จะเข้มข้นเข้มงวดนะคะ
ในการควบคุมเรื่องของคุณสมบัติเงื่อนไขต่างค่ะ
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ที่นาสี่ไร่ทรัพย์สินเพียงหนึ่งเดียวที่นางกาญจนามาสุข
เกษตรกรในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

เธออาศัยอยู่ในบ้านพักของพี่สาวยึดอาชีพทำบ่อเลี้ยงปลาหางนกยุง
เพื่อส่งขายมีรายได้ต่อเดือนประมาณ ห้าถึงหกพัน บาท
ทั้งปีมีรายได้ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
กาญจนายังพอมีเงินฝากอยู่ในธนาคารประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
เธอจึงไปลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยรอบสอง

เพราะองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.
แจ้งว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะได้รับสวัสดิการจากภาครัฐ
กาญจนาคาดหวังว่าการลงทะเบียนในครั้งนี้
จะได้รับการช่วยเหลือในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ทั้งค่าน้ำค่าไฟการให้เงินช่วยเหลือ
รวมทั้งการปิดหนี้นอกระบบและในระบบเกือบ ห้าแสน บาท

หลักเกณฑ์คุณสมบัติที่จะได้รับการช่วยเหลือ
แต่ส่วนใหญ่เลือกลงทะเบียนเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์ ข้อมูลที่ผู้มีรายได้น้อยได้ลงทะเบียนเอาไว้ก็จะเป็น
ประโยชน์กับผู้มีรายได้น้อยเองนะคะ เพราะว่าภาครัฐจะนำข้อมูลทั้งหมดนี้ไปวิเคราะห์และกลั่นกรองเพื่อที่จะออกมาตรการหรือว่าสวัสดิการ
เข้ามาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยได้อย่างตรงจุดค่ะ การเปิดลงทะเบียนในรอบนี้
กำหนดคุณสมบัติผู้มีรายได้น้อยเพิ่มขึ้น

ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน สิบ ไร่
หรือเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่
ซึ่งหลังจากเปิดลงทะเบียนจริงในวันที่ สาม เมษายน
ถึงสิบห้า พฤษภาคม ก็จะมีการคัดกรองอีกครั้ง
ซึ่งอาจจะมีบางรายที่ไม่ได้รับสวัสดิการในครั้งนี้
ผมว่าในครั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงคลังต้องการดู ผู้มีเล็กน้อยตามกลุ่มอาชีพจริงๆ
นะครับแล้วก็จะยืนยันข้อมูลเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้น ถึงจะตัดสินใจว่า สวัสดิการในแต่ละกลุ่มอาชีพจะเป็นอะไร
นี้เบื้องต้นอย่างที่ทางกระทรวงคลังได้แจ้งแล้ว
ว่าในเรื่องของการเดินทางใช่ไหมครับ
แล้วก็เรื่องของ การสิทธิประโยชน์
ในเรื่องของส่วนลดในเรื่องของการชำระค่าสารอุปโภคค่าน้ำค่าไฟ
สาเหตุที่รัฐต้องกำหนดคุณสมบัติให้เข้มข้นขึ้น
เพราะต้องการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยจริง
ปิดช่องโหว่เพื่อใช้เงินภาษีได้อย่างคุ้มค่า
สิริภักดิ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวเทระทีวีรายงาน มีข้อแนะนำสำหรับผู้ที่จะมาลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยนะคะคนที่จะเลือกจุดลงทะเบียนจุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นนะคะอย่าลงทะเบียนซ้ำซ้อนเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบและก็ไม่พลาดต่อการได้รับสิทธิสวัสดิการจากภาครัฐด้วยค่ะสิริภักดิ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากธนาคารออมสินสะพานควาย